ที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะคู่รักของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนพยายาม
ลุ้นซะเหลือเกินนะคู่นี้บอกว่าเมื่อไหร่น่าจะมี
ข่าวดีคบกันมาตั้งนานแล้วแดนกับแพตตี้นั่นเองค่ะ
เพิ่งจะควงหวานใจแพตตี้อังสุมาลินไปฉลองปีใหม่
แดนวรเวทไม่พลาดจะอวดภาพสวีทให้ได้อิจฉากันด้วย
แฟนคลับก็ฟินไปตามกันนะคะ
รวมถึงพอเห็นแบบนี้หลายคนบอกว่า
ลุ้นเหลือเกินนะเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเตรียมสละโสดไปแบบ
คุกเข่าขอแต่งงแต่งงานที่ยุโรปอะไรอย่างนี้ไม่มีเหรอ?

เจ้าตัวก็ออกว่าออกตัวเลยนะบอกว่ายังสนุกกับการทำงาน
ทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังค่ะ
แดนบอกว่ายังมีอะไรให้ทำอีกเพียบเลยค่ะ
อยากจะทุ่มเวลาทั้งหมดตอนนี้ให้กับงานให้สำเร็จ

ส่วนแพลนชีวิตครอบครัวในอนาคตพร้อมเมื่อไหร่
คงจะได้ทราบข่าวดีกันอย่างแน่นอนค่ะ
เลยยังคืองานแต่ละอย่างคือทำเยอะจริงนะครับแต่ว่าผมว่ามันไปได้ดีกว่านี้ได้อีกอะให้ทุกอย่างมันลงตัวกว่านี้หน่อยแล้วค่อยมองว่าครอบครัวผมว่ามันมันเมื่อไหร่ก็ได้อะ

แต่งงานลงหลักปรักฐานขนาดนั้นนะครับ

เราเป็นคนแบบนี้ครับ

เขาลอยคว้างอยู่นะครับ
เราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะวันนี้

ไม่ล็อกตัวเองเลยฮะ แล้วแต่ความเหมาะสม

ทั้งทุกฝ่าย